ช่วงแรกมาเริ่มพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของชาวไทยเชื้อสายจีนครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการจัดตั้งโต๊ะบูชาเทพเจ้าที่หน้าบ้าน
ก็เป็นการไหว้เจ้าหลายพื้นที่ครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตในการเริ่มต้นเทศกาลตรุษจีนครับ
ไปดูกันก่อนที่ปากน้ำโพครับที่นครสวรรค์นะครับ
ชาวปากน้ำโพก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน
มีการตั้งโต๊ะหน้าบ้านแล้วก็หน้าร้านค้านะครับ
เพื่อไหว้เจ้ากันตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วครับ
โดยจัดเตรียมชุดของไหว้ทั้งหมูเป็ดไก่ขนมหวานดอกไม้ผลไม้
วางบนโต๊ะต่างก่อนที่จะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวนะครับ
นอกจากนี้บรรยากาศตามสารเจ้าที่ชาวปากน้ำโพถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมานาน
ทั้งในสรรเหนือสารใต้ก็มีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้ขอพรต่อองค์เทพเจ้า
แล้วก็เจ้าพ่อเจ้าแม่กันจำนวนมากทีเดียวครับ
ขึ้นเหนือพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนก็พากันนำเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้เจ้าขอพรพร้อมกับเผากระดาษเงินกระดาษทอง
ให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงรับไปแล้ว
มีการประดับตกแต่งหน้าร้านเต็มไปด้วยโคมไฟสีแดงนะครับเพิ่มสีสันในช่วงของตรุษจีนแล้ว
ก็เป็นความเชื่อว่าสีแดงนั้นจะนำความมงคลมาให้กับชาวจีนนั่นเองนะครับ
ส่วนที่กำแพงเพชรครับชาวไทยเชื้อสายจีนทยอยนำสิ่งของเดินทางไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับสิ่งของไหว้เจ้าปีนี้ก็มีทั้งหมูเป็ดไก่ตามความเชื่อปกตินะครับ
แล้วก็กระดาษเงินกระดาษทองสุราหลายยี่ห้อรวมไปทั้งผลไม้มงคลต่าง
ผู้ที่มาไหว้ส่วนใหญ่ก็มีการอธิษฐานขอพรให้กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ครอบครัวนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับ ไปที่ภาคอีสานกันบ้างครับ
ขณะที่บริเวณศาลเจ้าพุทธกงนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็เชื้อสายเวียดนามนะครับนำลูกหลานพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้
ที่มีความหมายสื่อถึงความเป็นสิริมงคลไปกราบไหว้ขอพรเทพเจ้า
เพื่อขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสำหรับสารเจ้าพุทธกงแห่งนี้นะครับ
เป็นสารเจ้าที่คนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็เวียดนามให้ความเคารพนับถืออย่างมาก
เพราะว่าเป็นสารเจ้าแห่งแรกของจังหวัดอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วนะครับ

ชาวชุมชนบึงขุนทะเลเทศบาลนครสุมราชธานี
ก็ตั้งโต๊ะบูชาของคาวหวาน
ตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนที่บริเวณหน้าบ้าน
ซึ่งที่ชุมชนบึงขุนทะเลแห่งนี้
ก็มีประชาชนไหว้ตรุษจีนเพิ่มมากขึ้น
จากว่าตอนนี้มีธุรกิจขนาดเล็กเกิดขึ้นนะครับตามการขยายตัวของชุมชน
โดยมีการตั้งโต๊ะบูชาเจ้าพ่อบึงขุนทะเลเจ้าที่เจ้าทางที่คอยปกปักรักษา
ส่วนอีกโต๊ะหนึ่งก็ตั้งเพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้าต่างที่ชาวจีนนับถือ
เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน
สุราธานีที่ปฏิบัติอย่างเรียบง่ายแล้วก็สืบต่อกันมาอย่างยาวนานครับ